หาดใหญ่สงขลาที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมีผู้ชายเขาเข้าไปทำธุระส่วนตัว
ในขณะที่ทำธุระอยู่มีมือมืดครับ
เป็นจับโทรศัพท์มือถือแล้วเขายื่นเข้ามาใต้ห้องน้ำ
และลักษณะเป็นการถ่ายคลิป
ถ่ายเขาตัวเขาที่นั่งอยู่ในห้องน้ำ
เขาก็แสดงให้ดูนะว่าเขายังไงบ้าง
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ซึ่งตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ของหาดใหญ่
เขาได้รับแจ้งเหตุก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียหายเป็นผู้ชาย
อายุประมาณสามสิบห้าปีเป็นพนักงานบริษัทไม่เปิดเผยชื่อนะคะ

คนที่แอบถ่ายเป็นใคร
เป็นนักเรียนวัยรุ่นผู้ชาย
ระดับปวชของโรงเรียนแห่งหนึ่งในหาดใหญ่นี่แหละ
ซึ่งผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

มีคนยื่นโทรศัพท์มือถือลอดใต้ผนังเข้ามา
คือห้องน้ำในปั๊มจะยกพื้นขึ้นมาแบบนี้สักนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะก็ลอดเข้ามาแล้วเขาก็สังเกตว่าเป็นการถ่ายคลิปด้วย

วาดออกไปเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ

แล้วก็วิ่งหนีออกไปทีนี้พอธุระเสร็จนี่แหละค่ะ
รีบวิ่งตามออกไปพยายามที่จะไปจับตัว

นี่แหละค่ะก็ปรากฏว่าเป็นเด็กนักเรียนผู้ชายนะคะ
ขณะที่เขาจับกลุ่มตัวได้และตำรวจก็มาสอบปากคำไป
นักเรียนชายปฏิเสธบอกไม่ได้ถ่ายคลิป
แค่ทำมือถือตกที่พื้นแล้วก็ก้มหยิบเท่านั้นเอง

แต่เมื่อตำรวจตรวจในมือถือ
พบภาพแอบถ่ายในห้องน้ำเก็บไว้หลายภาพเลย

คือแต่ว่าทีนี้เจ้าทุกข์เขาไม่เอาความ
เพราะเห็นว่าเป็นเด็กนักเรียนอายุสิบแปดปีอยู่เลย
อยากให้ตำรวจแค่ตักเตือนทำประวัติไว้
เพื่อไม่ให้ก่อเหตุลักษณะนี้อีก